เราเริ่มต้นข่าวสารของเราในค่ำคืนวันนี้นะครับ
ด้วยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับหนูน้อยวัยสี่ขวบคนหนึ่ง
เมื่อวานนี้ได้เห็นภาพไปแล้วก็ได้ทราบเหตุการณ์เบื้องต้น
แต่ว่าทางโรงพยาบาลเขาออกมาชี้แจงแล้วว่าเออตกลงแล้วมันเป็นยังไงกันแน่
เด็กน้อยคนนี้นะครับ ขึ้นไปบนอาคารตรงดาดฟ้าแล้วก็พลัดตกลงมา
ไกลคิดว่าสงสัยเสื้อไปเกี่ยวอยู่
ใช่ตอนแรกเราก็เล่าไปว่าเหมือนกับเสื้อน้องไปเกี่ยวอยู่กับตัวต่อเต่าใช่ไหมคะ
ก็ข้อมูลตอนแรกมันมาอย่างนั้นตกลงคือน้องเนี่ยใช้มือคว้าตัวอักษรเอาไว้นะ
แล้วก็เป็นเด็กคนไทยนี่แหละครับ ใช่ค่ะเด็กผู้หญิงสี่ขวบนะคะ
ไปวิ่งเล่นกับเพื่อนจังหวะมากับญาติที่มาอยู่ที่โรงพยาบาล
แล้วก็บนดาดฟ้า กำแพงมันค่อนข้างเตี้ยหน่อยถ้าเป็นผู้ใหญ่ก็ระดับเอว
ก็ไม่รู้เล่นกันอีท่าไหนเอาเป็นว่าจังหวะตรงนั้นแม่บ้านเขาต้องไปทำความสะอาด
ค่ะ ใช่ค่ะคือตึกเนี้ยมีเจ็ดชั้น ความจริงต้องล็อกประตู
แต่ถ้าจะขึ้นไปชั้นแปดที่เป็นดาดฟ้าต้องเดินขึ้นบันไดไป
แต่แม่บ้านทำความสะอาดค่ะแล้วก็ลืมล็อกประตู
เด็กก็เลยขึ้นไปบนดาดฟ้าได้ คนดูก็โอ้โหลุ้นระทึกกัน
ที่สุดแล้วทั้งพยาบาลพยายามมาช่วยดึงไม่ถึง
จนมีผู้ชายคนหนึ่งมาช่วยเนี่ยดึกปุ๊บขึ้นไปเลย โอ้โหวินาที
เสี่ยงเป็นเสี่ยงตายนะ อืมเนี่ยครับวันนี้ ใช่ค่ะ
คุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปนะครับทุกผู้ชมครับ
ไปดูเหตุการณ์นี้ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้

เด็กอายุสี่ขวบเป็นเด็กผู้หญิงห้อยต่องแต่ง

บนชั้นดาดฟ้าของตึกร้อยปี
โรงพยาบาลพหนพหนพลพยุหเสนานะครับ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงเย็นวันอาทิตย์นะครับ
แล้วก็มีการถ่ายคลิปวีดีโอเอาไว้

เห็นไหมเนี่ยตึกร้อยปีเนี่ยเห็นไหม ค่ะ

คุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐลงพื้นที่ไปที่กาญจนบุรีนะครับ
ไปยังจุดที่มีการถ่ายคลิปลงสื่อสังคมออนไลน์
อยู่ตรงข้ามอาคารหนึ่งร้อยปี
โรงพยาบาลพหนพลพยุหะเสนา
วันเกิดเหตุชาวบ้านมามุงดูเหตุการณ์กันเยอะแยะไปหมดเลยนะฮะอ่า
มีคุณป้าคนนึงเป็นเจ้าของร้านขายอาหารตามสั่งบอกว่า
ตอนนั้นกำลังขายอาหารตามสั่งอยู่ก็ขายตามปกตินั่นแหละจู่
มีคนระแวกร้านเห็นเด็กห้อยตัวอยู่ตรงตัวอักษรต่อเต่าของตึกโรงพยาบาล
เนี่ยป้าบอกว่านี่ก็ดูอย่างเงี้ยเนี่ยอยู่ฝั่งตรงข้ามพอดีไงนะ
โอ้โหทุกคนก็วิ่งออกมาดูกันด้วยความหวาดเสียว
กลัวเด็กจะตกลงมาแล้วก็เห็นพยาบาลเนี่ยขึ้นอยู่ข้างบนกันพยายามจะช่วย
แต่พยาบาลเขาดึงไม่ถึงไงก็ผู้หญิงด้วยใช่ไหมใช่ค่ะ
เขาก็ดึงไม่ถึงนะครับจนมีผู้ชายคนหนึ่งวิ่งมาแล้วก็ก้มลงไปดึงเด็กขึ้นมา
พอเห็นดึงขึ้นไปได้โอ้โหทุกคนโล่งใจที่เห็นเด็กปลอดภัยฮะ
แต่ก็ยังอดสงสัยไม่ได้ว่าขึ้นไปได้แล้วไปตกยังไงเนี่ย
แต่ยังไงก็ถือซะว่าคือคุณป้าบอกว่าโอ้โหถือว่ามีบุญมากที่ไม่เกิดเหตุสลดเกิดขึ้น
ก็ตกใจก็เสี่ยวกันอยู่แหละ พอดีคนเขาช่วยพยาบาลเขาขึ้น
โอ้ก็ร้องกันหมดแล้วค่ะ เพราะห่วงกลัวเด็กมันจะปล่อยมือนานนะกลัวจะปล่อยมือก็ร้องกันหมด

คนขี่รถไปขี่รถมาก็ ร้องหยุดดูกัน เยอะ อืม
เสียงร้องเสียงตะโกนจากด้านล่างเนี่ยดังเลยนะ
พยาบาลที่อยู่บนดาดฟ้าบอกได้ยินเสียงคนร้องข้างล่างอะ
อยู่ชั้นเจ็ดใช่ไหมน้องเนี่ยนี่ชั้นหกเขาก็ไปอยู่แถวตรงชั้นลอยอะ
สมมุตินะคุณเขียนมาสอนถ้าหลุดเนี่ย คนตรงชั้นหกคว้าทันไหม
ไม่แน่ใจอะด้วยน้ำหนักร่วงลงมาด้วยอะไรด้วย
ฟ้าก็ลำบากใช่ไหมแต่เขาก็มาดูมาลุ้นกันอะ
คุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐผู้สื่อข่าวของเราก็เลยเข้าไปยังพื้นที่ของโรงพยาบาลด้วยนะครับ
ประสานไปทางโรงพยาบาลนะครับขอขึ้นไปดูพื้นที่ข้างบนหน่อย
บนชั้นดาดฟ้าชั้นแปดของตึกหนึ่งร้อยปีโรงพยาบาลพหลพลพยุหเสนานะครับ
ก็ขึ้นไปพร้อมกับท่านนายแพทย์สมเจตเหล่าลือเกียรติผู้มนวยการโรงพยาบาล
แล้วก็บรรดาพยาบาลที่อยู่ในเหตุการณ์เย็นวันนั้นด้วยนะครับเมื่อเย็นวันอาทิตย์
นี่ฮะ พี่พยาบาลแล้วก็ท่านผอท่านก็พาไปเลยนี่
บอกว่าปกติต้องมาอย่างนี้นี่ขึ้นไปตั้งแต่ชั้นเจ็ดเดินขึ้นบันไดไปถึงชั้นแปด
ซึ่งวันนั้นประตูทางเข้าดาดฟ้าถูกล็อกด้วยแม่กุญแจอย่างแน่นหนาถึงสองชั้น
วันนี้นะฮะวันนี้ล็อกตั้งแต่ชั้นเจ็ดมาถึงชั้นแปดแต่ว่าวันเกิดเหตุไม่ได้ล็อก
ปกติมันต้องล็อกตั้งแต่ชั้นเจ็ด ขึ้นไปชั้นแปดก็ต้องล็อกอีกนะครับ ใช่
ที่ไม่ได้ล็อกก็เพราะว่าเมื่อเย็นวันอาทิตย์ที่เกิดเหตุ
มีแม่บ้านมาทำความสะอาด ก็เขาก็ต้องทำความสะอาดไปมาเขาก็ไม่ได้ล็อกประตูนะครับ
เด็กก็เลยวิ่งกันมาถึงแล้วก็ขึ้นไปเล่นบนดาดฟ้าได้
พอไปถึงจุดด้านบนพบว่าเป็นพื้นที่เปิดโล่ง
บริเวณผนังอาคารดาดฟ้าเนี่ยมันสูงสักประมาณเนี่ยฮะ หนึ่งร้อยเมตรได้นะครับ
ก็ถ้าผู้ใหญ่ยืนก็ระดับเอวความสูงขนาดเนี้ย คือก็ถือว่าเด็กก็สามารถ ข้ามหรือว่า
พลัดตกลงไปได้ ค่ะสูงประมาณเมตรหนึ่งร้อยเซน เนี่ยนะคะ อ่าร้อยเซนนะฮะร้อยเซนขออภัย
เซนติเมตรหนึ่งก็สูงหนึ่งเมตรเนี่ยนี่มองนี่คุณศักดิ์สิทธิ์มองแทนสายตาเนี่ย
จริงโอ้โหเด็กน้องเขานี่คว้าไว้ทันอะดูสิ ใช่
ก็สงสัยนะคะว่าเอ๊ะแล้วน้องก็จะตกลงไปได้ยังไงแล้วจังหวะคว้าจะเป็นลักษณะไหนยังไง
เราก็เลยต้องขออนุญาตทำเป็นภาพกราฟิกให้ดูก็ตามคำบอกเล่าของพยาบาลที่อยู่ในเหตุการณ์นะคะ
พยาบาลบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณสี่โมงเย็นค่ะมีแม่บ้านอยู่อีกอาคารหนึ่งนะคะ
บนชั้นเก้าเขาเห็นว่าเด็กสองสามคนวิ่งเล่นอยู่บนดาดฟ้าครับ
ก็เลยรีบบอกพยาบาลให้ไปดูกลัวเด็กจะมีอันตราย
พอพยาบาลขึ้นไปดูปรากฏว่าเห็นว่าเด็กห้อยอยู่แล้วอะค่ะ
ห้อยอยู่ที่ตัวอักษรต่อเต่าอะค่ะ คาดว่าอาจจะแบบกระโดดข้ามลงไปอะไรแบบนี้นะ
มือสองข้างอะ จับอยู่ที่ตัวอักษรต่อเต่าแล้วใช้ขายันผนังเอาไว้ อื โอ้โห
มดูสิ พยาบาลที่อยู่ตรงนั้นต้องรีบปลอบอย่างแรกต้องปลอบไม่ให้น้องตกใจ
แล้วก็ช่วยแต่พยาบาลผู้หญิงด้วยอาจจะตัวไม่สูงมากนักแขนเอื้อมไม่ถึงไง
มันไม่มีแรงด้วยแหละ ถูกต้องเอื้อมไปแล้วไม่รู้จะดึงขึ้นมาไหวหรือเปล่า
นึกออกไหมคะแล้วก็มีผู้ชายวิ่งมา มาดึงตัวเด็กขึ้นมาพยาบาลก็ช่วยกันจับตัวผู้ชายคนนั้น
คือช่วงจังหวะดึง พยาบาลก็ช่วยดึงผู้ชายเอาไว้ด้วยผู้ชายก็เอื้อมลงไปดึงเด็ก
แล้วก็ขึ้นมาได้อย่างปลอดภัยนะคะ ดูสิ วินาทีชีวิตนะคะ พยาบาลบอกว่าปกติแล้ว
ดาดฟ้าจะถูกล็อกจะไม่ให้ใครขึ้นมาข้างบนวันเกิดเหตุเป็นวันอาทิตย
อย่างที่ท่านผอโรงพยาบาลบอกแหละค่ะก็จะมีแม่บ้านไปทำความสะอาด
แล้วก็เป็นจังหวะที่มีเด็กไปวิ่งเล่นแถวนั้นคาดว่าแม่บ้านน่าจะลืมล็อกจริงๆนะคะ
ลืมล็อกประตูเด็กก็เลยขึ้นไปบนดาดฟ้าได้
แล้วพยาบาลก็ย้ำอีกทีว่าเด็กไม่ได้เป็นเด็กชาวพม่านะก็เป็นเด็กไทยนี่แหละ
ในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีพ่อรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล
แม่ก็พาเด็กไปโรงพยาบาลด้วยแต่ด้วยความซุกสนนะคะ
อาจจะปล่อยให้เด็กเขาวิ่งเล่นกันเองก็เลยเกิดเหตุการณ์หน้าหวาดเสียวขึ้นนะคะ
ก็คือเห็นอยู่ตรงนี้อยู่แล้วน้องบอกว่าเห็นอยู่ตรงนี้อันดับแรกก็ตกใจ

ข้างล่างพอเห็นเขาไม่ว่าว่าตอนแรกเขากอดเขาไม่ได้ร้อง

จนกระทั่งน้องอีกชุดหนึ่งตามขึ้นมาที่มีผู้ชายคนนั้นขึ้นมาด้วย
เขาก็เลยแบบลองเอื้อมแล้วก็จับเอวเขาเหมือน
เหมือนว่าเขาเอื้อมจับเด็กเราก็จะจับเอวเขาดึงเขาไว้ด้วยเหมือนกันอะไรอย่างนี้
ก็ช่วยกันเขาก็สามารถดึงได้ว่าผู้ชายน่าจะข้อแรงดีกว่าเรา
น้องขึ้นมาเขาก็ไม่ได้มีอาการตกใจมากเลยนะคะ

คงตกใจแค่ว่ากลัวว่าตัวเอง
ไปต้องแต่งตรงนี้แล้วกลัวแม่จะว่าอะไรอย่างนี้นะคะ
หลังจากที่เขาคุยกับแม่เขาสักพักแม่เขาก็พากลับบ้าน
อืมคือเด็กก็ไม่ได้ตกใจอะไรมาก

จริงยังนึกเลยถ้าเป็นเราเองตกลงไป
เรายังไม่รู้ว่าจะแบบจะคว้าอะไรได้ทันหรือเปล่าเลย

ทางภูมิในการโรงพยาบาลพระหลพลพยุหะเสนา

ทางโรงพยาบาลไม่คาดคิดว่าจะเกิดนะครับ
แล้วก็เสียใจกับเหตุการณ์ในครั้งนี้
เด็กหญิงที่พลัดตกลงไปนะครับ

เป็นเด็กชาวไทยนี่แหละอายุสี่ปี
เยี่ยมพ่อที่นอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล

หลังเกิดเหตุแพทย์ได้ตรวจดูร่างกายของเด็กแล้ว
ไม่มีบาดแผลร้ายแรงอะไรนะครับ

หลังจากนี้จะกำชับเจ้าหน้าที่ทุกฝ่าย
ให้ล็อกประตูทุกชั้นที่เป็นดาดฟ้าทั้งหมด
แล้วก็ดูแลเรื่องความปลอดภัยอย่างเต็มที่
เพื่อไม่ให้เกิดเหตุลักษณะนี้ขึ้นอีก
ลงไปได้อะก็ยังงงๆเลยเนี่ยมันลงไปได้ยังไงมันซนยังไง แต่เป็นเด็กไทยไม่ใช่เด็กไม่ใช่เด็กพม่า
เราก็มาทบทวนมาตรการทันทีถือเป็นความเสี่ยง
ความเสี่ยงในแง่ของ สิ่งแวดล้อมเนาะ ทีม บี เอ็น วี เราก็ไปทบทวนความเสี่ยงกันว่าเฮ้ยเรามันห้องมันไม่เปิดได้เราล็อกไว้แล้วยังเปิด เราก็ต้องกำชับรปภช่าง แม่บ้านทั้งหลายเนี่ยเปิดแล้วต้องปิดให้ดี นะเดี๋ยวจารย์นักข่าวไปดูก็ได้เรามีของสายยงสายยูดีหมดแล้วตอนนี้
แล้วล่ะมันมันมันพลาดขึ้นมาความบกพร่องของพนักงานหรืออะไรก็แล้วแต่แล้วเราก็ไม่อยากให้เกิดเลยอาจารย์
แพทย์สมเจตท่านยังฝากถึงพ่อแม่ผู้ปกครองทุกคนนะครับว่า
คือถ้าทางที่ดีเนี่ยไม่ควรพาเด็กอายุต่ำกว่าสิบสองมาโรงพยาบาลนะ
แต่ถ้าจำเป็นจริงเนี่ยก็ขอให้ดูแลอย่างใกล้ชิด
เวลามาโรงพยาบาลบางทีมันมีจุดสุ่มเสี่ยงพื้นที่อันตรายเยอะไงใช่ไหม

ห้องที่มีเชื้อโรคเชื้อโรคอะไรพวกนี้ใช่ไหมบางทีเด็กวิ่งเล่นอะไรนี้อันนี้ก็เสี่ยงเนี่ย
ใช่ต้องดูแลให้ดีนะคะ